ไปตามความคืบหน้าเหตุการณ์ที่ชายอายุ หกสิบ ปีนะครับใช้มีดกระหน่ำแทงอดีตแฟนอายุ สามสิบเจ็ด จนถึงแก่ความตายนะครับ
หลังจากก่อเหตุเสร็จเขาก็หลบหนีไป
ในฝั่งคนก่อเหตุเองเนี่ยก็มีครอบครัวนะครับ
ลูกสาวคนก่อเหตุบอกเลยว่าทำยังไงก็ได้ขอให้พ่อมอบตัวโดยที่พ่อไม่คิดสั้นฆ่าตัวตายเถอะ
ถึงขั้นบนบานสารกล่าวล่าสุดเขายอมมอบตัวแล้วนะฮะ

จากเหตุการณ์ที่มีภาพวงจรปิดนะครับว่านายจรัสอายุหกสิบ
บุกเข้าไปที่ร้านขายดอกไม้รับทำพวงหลีด
ในพื้นที่ท่าตะโกที่นครสวรรค์นี่
เนี่ยฮะ ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไป ต้องการจะไปง้อขอคืนดีกับอดีตแฟนสาวอายุ สามสิบเจ็ด ภาพนี้เลยนะคะ

เลิกกันได้ประมาณ ห้า เดือน เขาบอกว่าฝ่ายหญิงเนี่ยมีแฟนใหม่แล้วแบบส่งรูปส่งอะไรมาเหมือนเยาะเย้ยเขาอะ
ก็เลยต้องการจะไปคุยไปเคลียร์และขอคืนดีแต่ง้อไม่ได้ครับ
คุยไม่รู้เรื่องควักปืนออกมาจากกระเป๋าสะพายอีกฝ่ายก็ยื้อแย่งปืนแล้วโยนให้เพื่อนร่วมงานอีกคนหนึ่งเอาไปซ่อน
จังหวะนั้นผ่านพ้นไป เขาจูงมือกันไปเพื่อจะไปคุยปรับความเข้าใจกันในร้าน
นี่ฮะจังหวะที่มีการยื้อแย่งปืน พอปัดปืนออกไปได้ปั๊บชวนกันเข้าไปคุยคุยได้สักพักหนึ่ง
นายจรัสอายุหกสิบผู้ก่อเหตุเดินออกมาหน้าร้านหยิบกระเป๋าใบเดิมครับ แล้วผู้ตายเนี่ยเดินตามออกมานี่นะฮะ
นายจรัสใช้มือล้วงเข้าไปในกระเป๋าแล้วนำมีดออกมาจ้วงแทง
จนกระทั่งอดีตแฟนถึงแก่ความตายคนในร้านก็ตกใจครับ
แทงเสร็จปั๊บถือมีดออกจากร้านแล้วหลบหนีไปเลยครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้น สาม มีนาคมตามวันและเวลาวงจรปิด แปด โมงกว่าครับ
เนี่ยฮะ หลังจากก่อเหตุเสร็จแล้วเนี่ยฮะมีดที่เขาถือในวงกลมสีฟ้า
เขาเดินออกไปฉับแบบนั้น ไปหลบซ่อนตัว
ลูกสาวผู้ก่อเหตุก็ภาวนาขอให้พ่อมอบตัวเถอะอย่าคิดสั้นฆ่าตัวตายเลย
ไม่อยากให้เกิดความสูญเสียไปมากกว่านี้ ผิดถูกก็ว่ากันไปตามคดีอืม
ล่าสุดครับเช้าที่ผ่านมานายจรัสผู้ก่อเหตุทนแรงกดดันไม่ไหว
ตัดสินใจขอพบตำรวจสายตรวจบริเวณตู้ยามตำรวจสี่แยกใดตาน
ในพื้นที่อำเภอภัยสาลีนะครับที่นครสวรรค์
ก่อเหตุที่ท่าตะโกหนีข้ามอำเภอไปไผ่สาลีครับ
เขาเข้าไปเคาะประตูขอมอบตัวจังหวะตอนที่ตำรวจไปเห็นนั้นเขาบอกว่า
โอ้โห นายจรัสคือสภาพอิดโรยครับ มือซ้ายมีรอยมีดบาด
สภาพร่างกายคือมีเลือดแห้งกรังเลยตำรวจเห็นแล้วยังตกใจเลยครับ
ไม่คิดว่าเขาจะตัดสินใจมามอบตัวด้วยตัวเอง
หลังจากนั้นทำเรื่องประสานส่งตัวมอบต่อให้กับตำรวจสพท่าตะโกทันที
ในพื้นที่ที่เกิดเรื่อง ผู้ต้องหาสารภาพครับ
เขาแทงอดีตแฟนสาวจริงๆ แค้นที่ไปขอคืนดีแล้วฝ่ายหญิงไม่ยอมคืนดีด้วย
หนำซ้ำถูกเยาะเย้ยครับ คือฝ่ายหญิงพอเลิกกับเขาเสร็จปั๊บไปมีแฟนใหม่
ส่งคลิปมาส่งข้อความมาเหมือนแบบเนี่ยฉันมีใหม่แล้วนะเหมือนเยาะเย้ยเขาอะ
เขาเลยบันดาลโทษะทำร้ายร่างกายแล้วก็ใช้มีดแทงจนตาย
จากตำบลธรรมนบอำเภอท่าตะโกไปจนถึงอำเภอภัยสาลีแล้วซ่อนตัวในป่าหนึ่งคืนครับ
สุดท้ายแผลก็เจ็บ ร่างกายก็อายุเยอะแล้วด้วยนะครับ ไม่ไหว
แล้วตัดสินใจมอบตัว ก่อนหน้านี้ไม่คิดจะมอบตัวเพราะกลัว
เรื่องความไม่ปลอดภัย เจ็บแผลด้วย สู้ต่อคงไม่ไหว หนีต่อ
คงไม่ได้ ตัดสินใจขอมอบตัวกับตำรวจเลยครับ หลังจากคุม
ตัวส่งมาที่โรงพักท่าตะโกครับก็พาไปทำแผนประกอบคำรับ
สารภาพต้องจัดชุดรักษาความปลอดภัยในการดูแล จุดแรกคือ
จุดที่นายจรัส บอกว่าลงรถหน้าร้านขายพวงหรีด เดินทางมา
หาผู้ตายแล้วจูงมือมาคุยหน้าร้านคุยกันไม่ได้ครับตอนนั้น
ผู้ตายต่อว่าสาดเสียเทเสียแล้วยืนยันว่าฉันไม่คืนดีกับเธอ
ฉันมีคนใหม่แล้วเขาบอกเขาโมโหเลือดขึ้นหน้าเลยชักปืน
ออกมาตอนนั้นกะว่ายิงแสกหน้าเอาให้ตาย แต่โดนแย่งปืนไปได้ อืม
ครับ นายจรัสเดินเข้าไปในร้านแล้วไปทะเลาะกันอีกรอบ ค่ะ
จังหวะนั้นเลยใช้มีดแทงผู้ตายเขาบอกว่าแทงสิบห้าแผล แทงสิบ อ๋อค่ะ
แผลตายคาร้านแล้วเขาก็เดินออกไป แต่คุณมิ้นคุณผู้ชม
ครับเรื่องของจำนวนบาดแผลเดี๋ยวให้รอฟังเพราะทางครอบครัว
ผู้ตายบอกว่าสิบห้าแผลไม่น่าใช่ ตกลงกี่แผลกันแน่ รอติดตาม ฮะ เออ
ในระหว่างนั้นครับลูกสาวของนายจรัสบอกว่า คือพ่อเขาคง
แค้น อยู่กินกับ ผู้ตายมาก็สิบกว่าปี แล้วเหมือนกับว่าถูก
หลอกให้ไปกู้เงินจนเป็นหนี้หลายแสนด้วย สุดท้ายมาขอเลิกแล้ว
ก็มาเย้ยหยันว่ามีแฟนใหม่แล้ว ส่งคลิปมาเย้ยด้วยส่งคลิป
มาท้าทายถากถาง เขาก็เลยโมโห เหตุการณ์ดังกล่าวมันก็เลยเกิด
ขึ้น ตอนนี้พ่อตัดสินใจเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมในฐานะ
ลูกก็อุ่นใจเปราะหนึ่งเพราะกลัวมากว่าพ่อคิดฆ่าตัวตายหรือ

นี่คือสิ่งที่ลูกสาวเล่าครับเมื่อพ่อตัดสินใจ
มอบตัวและพ่อไม่ได้คิดสั้นฆ่าตัวตายเหมือนที่เคย

ข้างโรงพักลูกสาวจัดมาเลยครับของแก้บนหัวหมูไก่ต้ม
เล่า เนี่ยฮะทำพิธีแก้บนกันข้างๆโรงพักท่าตะโกนั่นแหละครับ
คดีเถอะอย่าให้พ่อต้องฆ่าตัวตายเลย นี่นะฮะอ้าวก็ทำพิธีแก้
บนกันไป ส่วนที่วัดท่าตะโกครับ ทางฝั่งของครอบครัวผู้ตาย
บอกกับนักข่าวสั้นบอกว่าโกรธมาก โกรธที่เขามาทำแบบนี้
และยิ่งกว่านั้นคือโกรธมากตอนที่พาไปทำแผนแล้วคือเข้า
ไม่ถึงตัวคืออยากจะไปเอาคืน คุณมาแทงคนที่ผมรัก
ลูกที่ผมรักญาติพี่น้องที่ผมรักแบบนี้ได้ยังไง แล้วที่ผ่าน อืม
มาลูกสาวถูกกระทำมาโดยตลอดครอบครัวบอกแบบนี้ฮะ เหลือคนเดียว เขากล่าวว่าถ้าเข้าไปถึงตัวจะบอกว่าอ่าไหนแล้วมีดที่เล่มที่มึงแทงลูกกู แล้วมึงมึงแทงตัวมึงเลย จะบอกให้มันแทง
ไม่ทำผู้หญิงหรอก แม่ผู้ตาย

จำที่ผมบอกได้ไหมครับว่าทางครอบครัวของผู้ตายบอกว่า
นายจรัสไม่ได้แทงแค่สิบห้าแผล เพราะจริงๆพอครอบครัวไปเช็คดู อ่า
ตามร่างกายเห็นว่ามีบาดแผลที่โดนแทงมากกว่า สิบห้า แผล เผลอ ค่ะ
มากกว่าสี่สิบแผลด้วยครับ อันนี้คือทางครอบครัวผู้ตาย สี่สิบเลยเหรอคะ
เขาบอกแบบนี้นะฮะ ถ้ามากกว่า สี่สิบ แผลนี่คือกระหน่ำแทงแบบ อืม
ไม่ยั้งเลยนะฮะ เขาเลยโกรธมากไง คือหลับหูหลับตาเลยอะ
เขาเลยอยากจะไปเอาคืนไงครับ แต่ว่าก็มีการจัดชุดรักษาความ
ปลอดภัยอย่างเข้มงวดหลังจากผู้ก่อเหตุรับสารภาพไม่รู้
เหมือนกันว่าจะมีผลต่อรูปคดียังไงบ้างแต่ครอบครัวผู้ตาย
บอกว่าขอความเป็นธรรมให้ฉันด้วยให้ครอบครัวเราด้วย ขอให้
ตำรวจว่ากันไปตามพยานหลักฐานเพราะมันมีหลักฐานชัดจาก
วงจรปิดและพยานแวดล้อมว่าเขาทำรุนแรงจริงๆ กะยิงให้ตาย
พอยิงไม่ได้แทงไม่ยั้ง เนี่ยครับ นี่คือความคืบหน้าล่า